แล้วก็มีคนเคยถูกรางวัลได้โชคได้ลาบ

เรือลำนี้เป็นเรือที่

เขาจะนำไม้ตะเคียนมาขุดเป็นเรือถูกไหม

มีความยาวแปดเมตรกว้างหนึ่งเมตร
เรือเขาจะเอาไว้ใช้สัญจรทางน้ำ

จนมีคนขุดขึ้นมาพบ
แล้วก็นำขึ้นมาเก็บรักษาไว้ที่

เขาก็มาทำการขอพรนะคะแล้วก็ซื้อผ้าสบายแพร่ชุดไทยมาถวายเรือแม่ลำดวน
และงวดนี้ก็เช่นเดียวกันคุณผู้ชมยังมีชาวบ้านจำนวนมาก
พากันมาขอโชคขอลาบอีกนำแป้งมาลูบมาถูมาไถมาหาตัวเลขกัน
อันนี้ชาวบ้านเขาเปิดเผยมานะคะว่ามีเลขอะไรบ้างเดี๋ยวดิฉันจะบอกให้ฟัง

ชาวบ้านเขาบอกมาดิฉันไม่ได้บอกเขาบอกว่าเขามีเห็นที่เขาเห็นเนี่ยเขาเห็นเลข๘
ชาวบ้านบอกดิฉันไม่ได้บอกใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคุณผู้ชม
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเราไม่ได้มาเชิญชวนให้คุณผู้ชมงมงาย
เป็นข้อมูลที่ชาวบ้านเขาให้เรามาอีกทีนึง
ใช้วิจารณญาณนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ใช้จักรยานปั่นไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล